นั้นทำให้ค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็ต้องทำให้สโมสรกลับมาทบทวนข้อผิดพลาด
เพื่อที่จะก้าวเดินหน้าต่อไปนะครับ
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
ความพ่ายแพ้ของสามทีมตัวแทนของเมืองไทย
ส่งผลให้ณขณะนี้ตัวแทนจากเมืองไทย
ไม่มีใครเก็บชัยชนะเหนือตัวแทนจากลีกที่แข็งแกร่ง
อย่างจีนญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ได้เลย

ไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มได้ทั้งคู่
จากชายนิสซุปเปอร์ลีกที่มีซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกร่วมทีมอยู่หลายราย

และหยุดสถิติไม่แพ้ใครติดต่อกันทุกรายการไว้ที่ สี่สิบห้า เกม
ความพ่ายแพ้ของทั้งสามสโมสร
แสดงให้เห็นถึงนัยยะของการพัฒนาฟุตบอลลีกของคู่แข่งไทย

ปัจจัยด้านงบประมาณที่ดึงแข้งฝีเท้าดีจากต่างชาติ
มาเป็นกำลังหลักของทีมได้ทั้งสิ้น
และทั้งหมดล้วนมีฝีเท้าที่โดดเด่น
นอกจากนี้ผู้เล่นของสโมสรเหล่านี้มักจะใช้โอกาสในการเข้าทำไม่เปลือง
เห็นได้ชัดเจนจากจังหวะที่คาร์ลอส อาเดรียโนแข้งชาวบราซิล
ใช้โอกาสยิงเพียงสี่ครั้งในเกม

ซึ่งนี่คือจุดเปลี่ยนของเกมที่ชัดเจน
ขณะที่จุดเปลี่ยนในเกม เก้าสิบ นาทีก็มีความสำคัญ
ดาวยิงตัวเก่งจากอาการบาดเจ็บก่อนที่จะเสียประตู
แล้วก็ตามมาด้วยอีกเจ็ดประตูในเวลาต่อมา

ไม่ได้นอนทั้งคืน เมื่อเช้าหกโมงเช้าตื่นขึ้นมาก็เปิด ดู rerun เทปดูแล้วดูอีกว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันเป็นอย่างนี้ แล้วก็วิ่งไปแคมป์ไปประชุมกับเด็กตั้งแต่เช้า เมื่อวานเนี่ยเราประกาศจุดยืนเราเราเดินเป้าหมายของเราในการทำทีมก็คือเราจะเป็น top five เอเชีย เมื่อวานเราเจออันดับ

แม้จะสร้างความเจ็บปวดให้ผู้บริหารสโมสร

จะทำให้ทุกฝ่ายได้เรียนรู้คู่แข่งบนเวทีระดับเอเชีย
เพื่อก้าวสู่แถวหน้าในอนาคต

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน